มาดูเรื่องของปัญหาภัยแรงที่มีผลกระทบต่อผู้เลี้ยงปลากระชังกัน
ใช่ค่ะที่จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอด่านช้าง
ก็มีพื้นที่ของชาวประมงนะคะรวมไปถึงผู้ที่เลี้ยงปลาในกระชัง
แต่เมื่อน้ำมันน้อยลงเนี่ยมันก็ทำให้ความเข้มข้นของสิ่งสกปรก

ชาวบ้านที่เขาต้องอาศัยน้ำในแหล่งน้ำที่ใกล้เคียงนั้น
ก็เลยได้รับผลกระทบเรื่องของกลิ่นที่มันส่งเน่า
ส่งกลิ่นเน่าเหม็นแล้วก็เรื่องของน้ำที่ไม่สามารถเอาไปอุปโภคบริโภคได้
แล้วก็เรื่องของปลากระชังที่บางทีอาจจะน็อกน้ำได้นะ
ใช่ค่ะชาวบ้านในพื้นที่ตำบลด่านช้าง
อำเภอด่านช้างสุพรรณบุรีกว่าหกร้อยคน
เพื่อร่วมกันหาทางออกให้กับชาวด่านช้าง
ประชุมหารือเพื่อหามาตรการในการแก้ไขปัญหาน้ำในเขื่อนกระเสียว
ปัจจุบันเพราะว่าน้ำเริ่มเน่าเสีย

เมื่อวานนี้มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมารับฟังความคิดเห็นของชาวบ้าน

ผู้อำนวยการการประปาส่วนภูมิภาคอำเภอด่านช้างด้วยนะคะ
ทำให้ชาวบ้านเนี่ยนะคะบอกว่าไม่พอใจค่ะก็เลยออกมาเรียกร้อง
ต้องมีคนรับผิดชอบเรื่องนี้ด้วย
เพราะว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา
ชาวบ้านบอกว่าน้ำปลาปลานี่มีสีเหลืองขุ่น
มีตะกอนแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็น
ไม่สามารถเอามาใช้อุปโภคบริโภคได้
ชาวบ้านกว่า ห้าพัน หลังคาเรือนก็เดือดร้อนนะคะ
เพราะว่าน้ำดิบที่มาจากเขื่อนไม่ได้มาตรฐาน
และนอกจากนี้ก็ยังส่งผลกระทบในอีกสี่อำเภอ
ที่อยู่ใกล้เคียงกับแหล่งต้นน้ำจากเขื่อนแห่งนี้ด้วย
สาเหตุหลักที่ทำให้น้ำปลาปลามีปัญหา

ที่การประปาส่วนภูมิภาคอำเภอด่านช้าง
เอาไปใช้มันไม่ได้มาตรฐาน
แล้วก็เหตุผลที่สำคัญมันเกี่ยวกับเรื่อง

ใช่ค่ะเพราะว่าภายในเขื่อนนี้ก็มีการเลี้ยงปลานิน
ปลาทับทิมในกระชังเกือบ หนึ่งพันแปดร้อย กระชัง

มันก็เหมือนกับว่ามันไม่มีน้ำที่จะช่วยระบาย
ความเข้มข้นของน้ำที่มันปะปนไปด้วย

หรือว่าขี้ปลาต่างมันก็เข้มข้นขึ้น
เอาไปผลิตน้ำปลาปลามันก็เลยส่งผลเรื่องของกลิ่นเหม็น

เพราะว่าล่าสุดเนี่ยน้ำในเขื่อนเกษียวเหลือเพียงร้อยละสิบแปดเท่านั้น
นายบุญชูจันสุวรรณนายกอบจสุพรรณบุรีบอกว่า

พบว่าปัจจุบันมีกระชังเลี้ยงปลาอยู่ในเขื่อนจำนวนมาก
ทำให้เศษอาหารที่เลี้ยงปลารวมถึงของเสียจากขี้ปลาเนี่ย
สมมานานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ประกอบกับหน้าแรงด้วย

ไม่ใช่แค่ความเป็นอยู่ของชาวบ้านนะ
การท่องเที่ยวก็ส่งผลกระทบด้วยเช่นเดียวกัน
ปัจจุบันประชาชนที่มาเที่ยวเขื่อนก็เล่นน้ำไม่ได้แล้ว
ซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นนี้นะคะก็ถือว่าส่งผลต่อแง่เศรษฐกิจด้วย
เชื่อว่าชาวด่านช้างเองก็คงอดทนมาจนถึงที่สุดแล้ว
จึงมาเรียกร้องให้ทุกส่วนที่เกี่ยวข้องมาดำเนินการแก้ไขอย่างเร่งด่วน
เพราะตอนนี้น้ำจะดื่มจะกินเนี่ยมันทำไม่ได้

ด้านนายยอดชายลำเลิศข้าราชการบำนานแก่นำชาวตลาดด่านช้าง
และผู้ได้รับผลกระทบจากการใช้น้ำบอกว่า
จะนำเรื่องนี้เสนอคณะกรรมการประมงในปลายเดือนเมษายนนี้ล่ะค่ะ
ส่วนเกษตรกรที่ยังเลี้ยงปลาอยู่ก็จะให้เวลาหกเดือน
ตามรอบของปลาที่ได้ลงทุนไปแล้ว
หลังจากนั้นจะขอให้เลิกเลี้ยงตามการทำประชามติของชาวบ้าน
ที่ส่วนใหญ่ไม่ให้เลี้ยงปลาในกระชัง
แล้วก็อยู่ในพื้นที่เขื่อนเกษียวอีกต่อไป
อันนี้เขามีการลงประชามติกันเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ